กลับมาเปิดตัวนะครับ เอรียาจุฑานุกาลนักกอล์ฟหญิงมือสองของโลกได้รับเกียรติเป็น brand ambassador นะครับ
คนไทยคนแรกของเครื่องดื่มเกลือแร่เกเตอเรดนะครับซึ่งโปรเมจะรับเงินสนับสนุนนะครับ
เป็นหลักล้านโดยบรรจุภัณฑ์ที่มีรูปโปรเมจะปรากฏในตลาดเมืองไทยเช่นเดียวกับเลโอเนลเมสซี่นะครับ
นักฟุตบอลระดับโลกแล้วก็เซน่าวิลเลียมส์นักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของโลก
ปัจจุบันนั้นมีผู้สนับสนุนหลักอยู่ หก รายนะครับบนเสื้อที่โปรเมนั้นสวมใส่
แต่ถ้าเกิดรวมผลิตภัณฑ์ผู้สับสนุนแล้วโปรเมในตอนนี้มีไม่ต่ำกว่าสิบรายนะครับ
เธอจะแพ้ให้กับพาร์ยินบีแชมป์ชาวเกาหลีใต้เพียงแค่สโตรกเดียวแต่เธอก็มองว่าการทำผลงานแบบนี้ถือว่าดีแล้ว
เพียงแต่แชมป์เนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วพรุ่งนี้นะครับจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
ระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบเก้ามีนาคมนี้ครับ
ก็ต่อไปเนี่ยก็จะไปแข่งที่อเมริกาค่ะที่อาริโซนานะคะ
แล้วก็จะยาวไปเลยค่ะมันสามสี่เดือนก็จะแข่งอยู่ที่อเมริกาหมดเลย
รู้สึกว่าทุกอย่างรวมแล้วมันก็โอเคนะคะ
แต่อาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเรายังสามารถพัฒนาให้ดีได้อีกค่ะ